ไปต่อกันที่หนุ่มหล่อกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับก๊อตอิทธิพัฒน์นั่นเองค่ะ
มานี่เองตรุษจีนที่ผ่านมาเนี่ยมาบันเทิงไทยรัฐของเราค่ะ
อวยพรให้พี่น้องของเรานะคะเห็งกันทั่วหน้าเลย
มาพร้อมกับนางร้ายวิกหมอชิดนะคะต้องใช้คำว่าอดีตนางร้ายวิกหมอชิดละกัน
น้องกวางช้องมาสนะคะแล้วก็หนุ่มนายแบบก้าวฐานชนค่ะ
เป็นตัวแทนจากยูนิโมเดลนะคะมาสวัสดีบันเทิงไทยรัฐของเรา
แล้วก็อัปเดตผลงานแล้วก็ข่าวคราวต่างด้วย
รวมไปถึงข่าวของคุณแอรินยุตทัศน์ด้วย
เห็นว่าท้องเสียเข้าโรงพยาบาลด่วนจ้า

ค่ะ ซึ่งก็เป็นการรวมตัวกันของหลายคนเนาะ

ในส่วนของงานอะไรอย่างนี้แต่ละคนจะมีเวย์ที่ต่างกัน
บางคนก็เป็นในแบบบางคนก็เป็นนักแสดงบางคนก็เป็นนักร้องอะไรอย่างนี้ครับ
อย่างช่องมาสก็ล่าสุดก็คืออย่างที่ทราบเนาะก็ไม่ได้เป็นนักแสดงช่องเจ็ดแล้ว
ก็หมดสัญญาแล้วก็ว่างเว้นมาพักนึง
เพราะว่าเดี๋ยวเราก็พักหรือว่าไปเรียนอะไรเพิ่มเติมมา
แล้วก็เดี๋ยวก็เริ่มลุยงานต่อค่ะ
ใหม่แกะกล่องเลยครับ ตอนนี้ก็กำลังจะมีผลงานทางช่องทูครับ
นอกจากนั้นเห็นบอกมีพี่แอลินมีหลายคนด้วย
ใช่ค่ะใช่แต่วันนี้พี่แอลินไม่สบายท้องเสียเข้าโรงพยาบาลไปแล้ว
ค่ะ ใช่ใช่

ไม่งั้นจะมาด้วยกันก็ฝากเนื้อฝากตัวของพวกเรานะคะ
ถ้าเกิดใครสนใจติดต่องานโอ้โหรับหมดเลยนะคะ อืม ฝาก น้องๆนักแสดงกันด้วยแล้วกันนะคะ ขาย เก่ง ใช่ค่ะ ก็เป็นผลงานของบรรดาคนในวงการบันเทิงเขาอยู่ รวมตัวกันใน ใช่ค่ะ